สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า

ยังมีเรื่องราวน่ารักในโลกออนไลน์มาฝากคุณผู้ชมอยู่
เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราเห็นความน่ารักของคุณพ่อกับคุณลูกไปแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้เราพาไปดูเรื่องราวความน่ารักของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ภาพนี้ถูกแชร์ในโซเชียลกันเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นแล้วมีรอยยิ้มแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้จริง

นี่มันบอกในตัวของมันเองอยู่แล้วสำหรับภาพนี้

ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างพร้อมกับลูกแล้วก็ภรรยานั่งอยู่ข้าง

คือมันประทับใจมากคุณ
คุณพ่อคุณลูกคุณแม่นะคะ
เป็นภาพครอบครัวที่มันอบอุ่นมาก
ต้องขอบคุณเจ้าของคนที่ถ่ายภาพ
ภาพนี้ถ่ายทอดภาพความรักนี้ออกมาความผูกพันนี้
ความสุขทั้งทางกายความสุขทั้งทางใจ

ถึงแม้ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กแบบนี้
แต่มันมีความสุขความสุขมันยิ่งใหญ่อะคุณ

มีคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมกันมากมายนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นมุมหนึ่งของสังคม
ส่วนใหญ่เขามาชื่นชมในความขยัน

แค่เห็นภาพมันไม่ต้องบรรยายอะไรด้วยคำพูดเลย
แต่ว่ามันรับรู้ได้ถึงความรู้สึก
และชื่นชมคนที่ถ่ายภาพภาพนี้นะคะ

แต่มันสุขใจที่เราได้เห็นภาพนี้
รูปมันบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึก

เพราะคุณอาจจะพลาดกับสิ่งที่มี
แม้แค่มีแค่ไหนก็มีความสุขแค่นั้น

ดูอย่างครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
นี่แหละคือครอบครัวที่อบอุ่น
บางคนต้องออกไปหาความสุขนอกบ้าน
แต่บางคนแค่เดินเข้าบ้านก็เจอความสุขแล้ว

แล้วใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักค่ะ
ทางรายการก็ขอชื่นชมคุณพ่อท่านนี้นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัว
ท้อแท้สิ้นหวังแล้วก็อยู่ในช่วงการสู้ชีวิต
อย่างที่บอกไปค่ะความสุขอยู่รอบตัวเรา
แค่เดินกลับมาบ้านเราก็จะเจอความสุขที่แท้จริงแล้ว

คุณเป็นหนึ่งในครอบครัวที่สร้างแรงบันดาลใจ

ช่วงนี้นะครับหมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้ว
ส่งกันมาเยอะแยะมากมายหลายไอเดีย

สิ้นปีนี้จะไปเที่ยวไหนกันบ้างส่งมาเยอะแยะเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะทิ้งท้ายนะครับด้วยนี่เลยครับคุณยายท่านหนึ่ง

ปิดท้ายด้วยภาพภาพนี้แล้วก็ลากันไปเลยครับ

ยังเต่งยังตึงดูดี น้องยังเซ็กซี่สีผิวอมวย
ยิ้มก็หวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
เชื่อไหมคุณพี่ อายุตอนนี้เข้าเลขสามแล้ว
สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วและยังน่าจีบจี
บจีบจีบมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน